มาดูเรื่องนี้กันหน่อยดิฉันมีคลิปมาให้คุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็พี่ปอดูเป็นคลิปนะคะที่คนกำลังเต้นแดนกันแบบมันเลย
แล้วมันแปลกตรงไหนลองไปดูแล้วกันค่ะ
เขามีธีมด้วยอะธีมสีส้ม ใช่ไหม ธีมสี โอ้ธีมสีส้ม โอ้โห
ช่างเป็นคนมองโลกในแง่ดีเสียจริงอะไรนะคะโอ้ยนี่แหละค่ะ
ใส่สบงแล้วทรงสะบัดสะบัดจีวรให้ปลิวกันไปเลยคุณผู้ชม
อันนี้เราไม่แน่ใจหรอกนะคะว่าเป็นพระจริงหรือเป็นชาย
แต่งกายคล้ายพระสงฆ์หรือเป็นธีมสีส้มอย่างที่พี่ปอบอก ค่ะ
แต่ว่าในคลิปนั้นแหมเต้นตื๊ดโยกตามจังหวะยังเมามันค่ะ
ซึ่งก็เดาเอาว่าน่าจะเป็นสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแหละหรือเป็นห้องร้องคาราโอเกะ

แล้วก็ในคลิปเนี่ยนะคะจะมีชายสักประมาณ ห้าหก คนค่ะ
กลุ่มหนึ่งก็เต้นอยู่กลางห้องอีกกลุ่มนึงนั่งร้องคาราโอเกะที่โซฟา
แม่มีกระป๋องเบียร์วางอยู่ที่โต๊ะด้วยจ้ะ
แหมแน่นอนว่าเจอแบบนี้ก็แชร์กันกระหน่ำเลยทีเดียวค่ะ
ไม่มีการระบุนะคะถึงสถานที่ว่าเกิดขึ้นที่ไหน
และก็ไม่ได้บอกด้วยว่ามันเป็นคลิปเก่าหรือว่าเพิ่งเกิดขึ้น
แต่มีข้อความระบุไว้ว่า
ใส่สบงส่งโยกแฮชแท็กกรมพระพุทธศาสนา
แฮชแท็กใส่สบงแล้วทรงพลังโอ้โหชอบมากเลยแฮชแท็กเขาสุดยอด
ขณะที่ทางด้านของพระพยอมกรยาโนค่ะ
เจ้าวัดวัดสวนแก้วก็ออกมาเตือนนะคะ
แล้วก็บอกว่าพระหรือนักบวชที่ไปจับไมค์ร้องเพลง
แบบนี้เขาเรียกเข้าข่ายโลกะวัชชะหรือโลกติเตียน
เพราะพวกนี้บวชแบบไม่รู้ความหมายว่าตัวเองเป็นใคร
พระถ้าอยู่แบบเอิกกระเริกคึกขนองก็ให้ไปถอดจีวรซะ
อย่ามาห่มเหลืองแล้วทำเล่นแบบนี้จะไปทำให้ศาสนามัวหมอง
คนพวกนี้ถือเป็นมารศาสนาไม่รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำอะ

ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาก็แล้วกันนะคะ